เมื่อก่อนเนี่ยวันดีคืนดีก็มียายเป้ย ยายหนิงใครนะกะแต ยายเมพิษ
คนวันดีคืนดียายนิงกับยายเป้ยเสียกันไม่พูดกัน
นะ ไปเช็คอีกทีหนึ่ง เงินในบัญชี เหลือยี่สิบบาทแล้ว ก็ ยังไง เพราะอะไรแม่ อืม
ใครทำอะไรอะ ก็ขายดีอยู่นะแป้งเนี่ย มันก็ตอนแรกอะมีเงินอยู่ในบัญชีเกือบสิบล้านเธอมีเจ็ดแปดล้านบาท ในระหว่างที่แบบอุ้ย
เป็นโชคดีโชคดีแล้วเจ้าของบริษัทกำลังเสี้ยกันอยู่นึกออกปะ
อะยายหนิงก็เนี่ยไปบอกเขาสิสมมุติฉันเป็นยายเออยายเมพิชชนาธเออไปบอกเป้ยให้หน่อยอย่างงู้น
อย่างนี้ยายเป้ยก็ไม่คุยกับยายหนิงเออไอ้เมไปบอกไปบอกไปบอกหนิงสิ
คือไม่มีใครคุยกันอะนึกออกป่ะคือเอาจริงแต่รู้เลยการทะเลาะกัน
ไม่มีการไม่มีการเกลียดกันอะ ทะเลาะกันแบบว่าเหมือน หมั่นลีมงอะ
คือแบบว่า เดี๋ยวก็กลับมาดี จะกลับมาดีกันได้
ฟังแล้วแบบไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องแบบว่าโอ้โห
หนักหนาสาหัสแต่อันนี้หนักหนาสาหัสในระหว่างที่ไม่พูดกันเลย
สักคนหนึ่งฝ่ายบัญชีโอ๊ยไม่พูดกันหรอคะ กดหน่อยกดหน่อย
บัญชีที่บริษัท อุ๊ย คาซิโนออนไลน์เธอ กดหน่อย เหลือยี่สิบบาท
หมดหมดเลย จากเจ็ดแปดล้านอะนะเหลือยี่สิบบาท คนที่ทำบัญชี
เหรอ โอ้ ดูดไปเรื่อย เอาเดี๋ยวคุณต้องโทรหาบัญชีคุณละ
แต่เห็นว่าเขามีการปลอมลายเซ็นด้วยใช่ไหมมีการปลอมลายเซ็น
เพราะฉะนั้นทำให้รู้ว่าวันนี้ เออลายเซ็นพี่หนุ่มง่ายอยู่ด้วย
ไม่ใช่แต่ทุกวันนี้จะเบิกที่ธนาคารไม่ต้องโทรหาเรา
ถูกต้องไหม ไม่ต้องต้องดูว่าพี่ทำธุรกรรมปกติเนี่ย
พี่ต้องเป็นคนอนุมัติคนเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ยบางทีมันมีพินมันมีอะไร
เออไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ลายเซ็นพี่หนุ่มไม่ยาก
เหมือนเมื่อก่อนเนี้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปบอกเขา
เพราะเขาไม่ได้เซ็นกัญชัยเขาเซ็นอีกชื่อนึงเนาะ
เขาบอกว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าฝ่ายบัญชีเนี่ย
นางก็บอกว่ากำลังงอนกันไปกันมา ก็คือ
คนอะอยู่ดีดีใช่ไหม ปรากฏว่า ใช่ป่ะวะ
ตอนที่เสียกันไปบริษัทเนี้ย พี่อย่าว่างุ่นงี้นะ
คนนี้ก็เล่าข่าวนะคนนั้นก็นอยอยู่เรื่องลายเซ็น ไม่ได้พูดอะไรเลยผมไม่ได้พูดเลยนะผมเซ็นผมคุณอยากพูดคุณพูดไปเลย เขียนยังไงวะเขาเมื่อกี้เขาพูดอยู่ เออเยเมก็อยากจะ
เหลือยี่สิบบาท แม่ไม่สะดุ้งเหรอ โอ๊ยไม่ใช่ยี่สิบบาทเธอ
บาทฉันพูดเยอะไปเธอ ห้าบาท เหลือกี่บาท ห้าบาท โอ้แม่เจ้า ห้าบาท
ห้าบาทค่าธรรมเนียมเลยนะปีหน้า โอ้โห เนี่ยเนอะ ปรากฏจากที่เสียเสียก็อยู่อุ้ย
อีหนิงก็งอนอีเป้ยก็ว้าย เงินเหลือห้าบาทคุยหน่อยละ
ไม่ไม่ไม่นั่นแหละก็ต้องกลับมาคุยกันหน่อยละ
พี่หนุ่มมันต้องดูแลดีเพราะของพี่นี่ต้องระวัง
ของพี่จะต้องระวัง นี่ครับ อะไรโอ้
พี่อะมีรายได้หลายทางแล้ว ไอ้โดม เอากว้างๆหน่อยเออ โดมเอ้ย
อันนี้แบบส่งมาชุดเดียวกล้าส่งเนอะ

เพราะฉันมีเงินทางเดียวอย่างเขามีเงินหลายทาง

ฉันมีเงินจากแกมมี่จากโพลิพัสฉันอยู่แค่เนี้ย

ขนธรรมเวน

แต่อันนี้คืองงไปว่าเขาเอาไปได้ยังไงวะ

เอาไปใช้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคโชคดีนะฉันฉันยอมพิธีโบราณ
ไม่ต้องพูดเรื่องมุมใครมุมมันตัวคุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะแบบโอ้โห
ป้องกันคุณเอาบัตรเครดิตเนี่ยให้ลูกสมุนคุณถือไว้อะแล้วบอก
ไปรูดซิซื้อไอ้นั่นไปรูดสิคุณน่ะจะบอกให้ไม่ต้องไปพูดถึงบัญชีอะ
บัตรเครดิตเอามาถือไว้กับตัวก่อน โถอีหนุ่มมึงก็เคยโดนโกงบัตรเครดิต
จนหมดโถอีอมหิตผิดมนุษย์มนา ผมไม่ได้ผมไม่ได้
ฝากเขาไว้เขา ผมเขาขโมยไป เบรกฉันไม่คุยกับเธอเท่านี้ พักโฆษณา